มันเป็นเรื่องน่าเศร้าที่เกิดขึ้นที่จังหวัดจันทบุรี
มีชายวัยสิบแปดปีคาดว่าน่าจะน้อยใจ
โทรศัพท์มือถือพังแล้วก็ยังไม่ได้เครื่องใหม่สักที
แล้วก็ติดเกมชอบเล่นเกมออนไลน์คาดว่าเป็นแบบนี้นะคะ
ปรากฏว่าโอ้โหใช้หินถ่วงน้ำแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในน้ำ
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นการฆ่าตัวตายที่น่าเศร้าใจค่ะ
ญาติร้องไห้กันแทบขาดใจชายวัยสิบแปดปีนะคะ
จมอยู่ใต้น้ำ นำร่างขึ้นมาจากสระ นี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่สพแก่งหางแมวได้รับแจ้ง
ว่ามีคนสูญหายอยู่ในสระน้ำนี้
สระน้ำบ้านคลองเรือแตก

เจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำค้นหากันอยู่

เนื้อที่เป็นไร่เลยลึกหกเมตร
มีรอยเท้าเดินเหยียบย่ำโครน

ก็เลยเชื่อว่าน่าจะอยู่ในน้ำก็นำร่างขึ้นมา

คือนายปรีชาพัฒนกิจอายุสิบแปด
ใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงยีนขายาวสีดำ

รัดที่ช่วงหน้าอกและที่ช่วงเอว
พอเปิดกระเป๋าเท่านั้นแหละโอ้โห
ก้อนหินสี่ก้อนก้อนใหญ่นะคะ
น้ำหนักรวมสิบกิโลได้

ตามตัวไม่มีบาดแผลของการถูกทำร้าย
ไม่มีร่องรอยของอุบัติเหตุ
เสียชีวิตมาสักประมาณเกือบแปดชั่วโมงได้
น่าจะเป็นการฆ่าตัวตายใช้หินถ่วงน้ำแบบนี้ค่ะ
พี่ชายของผู้เสียชีวิตค่ะนายปัญญาอายุสามสิบ
บอกว่าน้องชายคนนี้ปัจจุบันก็ไม่ได้เรียนหนังสือ
อยู่กับพ่อแม่ช่วยทำงานในสวน
สาเหตุคือน้องชายน้อยใจโทรศัพท์มือถือมันพัง

แล้วก็เป็นคนติดเกมชอบเล่นเกมในมือถือมาก

วันก่อนหน้านี้โทรไปหาน้องชาย
น้องชายก็บอกว่าโทรศัพท์พังพ่อยังไม่ซื้อเครื่องใหม่ให้เลย
นี่นะคะพี่ชายบอกว่าก็ไม่รู้ว่าก็แอบบ่นน้องไป
บอกว่าทำไมไม่ดูแลรักษาให้ดีก็เดี๋ยวซื้อให้ใหม่ก็แล้วกัน
เช้ามืดวันนี้พ่อโทรศัพท์ไปบอกว่าน้องชายหายตัวไป
ก็หากันจนทั่วหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
แต่ว่าพอมาที่ใกล้ใกล้หนองน้ำตรงนี้ไปเจอไฟฉายแขวนเอาไว้กับต้นไม้
เจอรอยเท้าเดินตรงไปที่สระน้ำทุกคนก็คิดว่าเอ๊ะสงสัย
น้องชายคิดสั้นหรือเปล่า โอ้โหแต่สุดท้ายก็คิดสั้นจริงจริงอะ
ใช้ก้อนหินตั้งสี่ก้อนน้ำหนักเป็นสิบกิโล
เป้แล้วก็ล็อกกับตัวเอาไว้แล้วกระโดดลงไปในน้ำ
ก็โทรไปประมาณสักเกือบเจ็ดโมงว่าน้องหายครับ
แล้วก็บอกว่าเขากลับมาตอนตีห้าแล้วก็มาเจอเนี่ย
แฝนไฟไว้ตรงนี้แล้วก็มีรอยลงไปเขาคิดว่าน่าจะลง

ก่อนนั้นเด็กเขาเคยมีบ่นมีอะไรไหม

แล้วเมื่อวานเพิ่งโทรหาก็โทรศัพท์พังในสองวัน

อืม แล้วบอกจะซื้อให้ใหม่
แล้วจากนั้นเขาก็ไม่ได้ก็มีก็มีดุมา

ครับเราก็เลยวันนี้ก็เลยให้กู้ภัยมาลงดำค้นหา

ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบอย่างละเอียดเพิ่มเติมนะคะ
ว่านี่เป็นการฆ่าตัวตายจริงหรือเปล่า

ก็ประสานกู้ภัยนำร่างของผู้เสียชีวิต

หลังจากนั้นก็จะมอบร่างให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ ครับ